การดต่อชื่อ

สักพักผู้ชายคนนั้นหยิบปืนมาแล้วก็ยิงผู้หญิง ชุดแดง อุ้ย
แล้วก็พี่ผู้ชายคนนั้น ยิงปูมปูมเสร็จ
ให้แล้วก็ปืนแล้วก็ยิงตัวเองตาย

ไอ้โต้แกกลัวผีป่ะ

ถ้ามีจริงนะออกมาให้ผมเจอได้เลย
สักระยะหนึ่งอะพี่แจ๊คผมได้ยินเสียงดังกึกกึกกึกกึกกึกกึกกึก
ผมผู้จัดการและน้องหันตามไปเสียงฮะ

โต๊ะเครื่องเส้นเนี่ยตุ๊กตานางลำมันหมุน

ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่สถานีผีดุกับผม
แจ๊ควัชลพลฝึกใจดีเหมือนเช่นเคยครับ
ทุกค่ำคืนของวันศุกร์สี่ทุ่มตรง
อย่าลืมนะครับว่าเรามีนัดมาล้อมวงฟังประสบการณ์หลอน
เหล่าบรรดานักเล่าเรื่องผีทางโซเชียลไปพร้อมกัน
จะได้ไม่พลาดรายการดีอย่างสถานีผีดุของเรานั่นเองครับ
และก่อนที่จะไปพบกับแขกรับเชิญของเราในวันนี้
ฝากคุณผู้ชมเหมือนเดิมสำหรับท่านไหนที่มีประสบการณ์
ลี้ลับตื่นเต้นสยองขวัญเหนือธรรมชาติได้หมดเลยนะครับ
สามารถที่จะส่งเรื่องราวของคุณมาได้ที่อีเมลของรายการ
ทางทีมงานของเรารอรับเรื่องราวจากคุณผู้ชมอยู่นะครับ
และวันนี้แขกรับเชิญที่จะมาเยี่ยมเยี่ยนรายการสถานีผีดุของเรานั้น
พร้อมที่จะพบกับคุณผู้ชมเป็นที่เรียบร้อย
ส่วนวันนี้จะเป็นใครนั้นไปพบกับเขาพร้อมกันเลยครับ
นั่งอยู่ข้างผมเป็นที่เรียบร้อยครับ

สวัสดีครับคุณออ โต้ ครับ สวัสดี ครับพี่ แจ๊คครับ

คือต้องบอกว่าคุณออโต้นี่ติดตามผมมาตั้งแต่สิบกว่าปีที่แล้ว
ใช่ครับตั้งแต่เรียนปีสามปีสี่ครับพี่แจ๊ค

ไม่นะฮะพี่แจ็คตัวจริงหล่อมาก

แล้วก็โอเคผมกับคุณออโต้เนี่ยครั้งนี้เราเจอกันครั้งแรก

ใช่ครับ ทีนี้ผมจะถามแขกรับเชิญผมทุกคน

ถ้าพูดถึงเรื่องราวของความเชื่อเกี่ยวกับผีกับสาง

ถ้าเป็นส่วนตัวของผมเองผมให้
เลยครับ ใช่ครับผม ร้อยห้าสิบเปอร์เซ็นต์

ใช่ครับเพราะว่าเรามีประสบการณ์ที่เจอ

แล้วก็ได้ฟังจากน้องชายที่

ผมก็เลยเชื่อว่าวิญญาณนี่มีจริงครับผม

จะเอามาเล่าให้กับพวกเราชาวสถานีผีดุได้ฟังกัน

เป็นเรื่องของพี่สาวชุดแดง

จะเป็นคาบเกี่ยวระหว่างหอพักสุดซอย

คือย้อนไป ยี่สิบ ปีนะครับใน

รอที่จะเรียน ที่ทำเรื่องจบ

ความที่น้องชายผมและเพื่อนน้องเนี่ยทำงานที่ผับแห่งหนึ่ง ใจกลางเมืองนะครับผม
เป็นสถานที่ที่แบบว่ามีครบทุกอย่าง

ช่วงนั้นผมตื่นตาตื่นใจกับสถานที่นี่มากครับ

ทุกครั้งที่ผมไปเสิร์ฟในโต๊ะของลูกค้าเนี่ย
พี่เขาบอกน้องคนนี้เขามาทำงานนะ
เขานิสัยดีให้ทิปเขาเยอะๆนะครับ
จากที่ผมได้เงินเดือนแต่ละวันสองร้อยกว่าบาท
แต่ทิพย์เยอะกว่าห้าร้อยหกร้อยอย่างนี้
เยอะนะ ยี่สิบกว่าปี ใช่ฮะ
ได้เยอะมากเราคงได้เก็บเงินได้แน่นอนในช่วงที่เราปิดภาคเทอมครับผม
พอผมทำได้สักอาทิตย์หนึ่ง
ผู้จัดการแกก็แจ้งให้เด็กใหม่ที่เข้ามาทำนะครับผม
บอกว่าเราจะแจ้งว่าให้พนักงานอะ
ให้รู้กฎระเบียบในการทำงานในที่นี่ครับผม
ผมก็เป็นเด็กหนึ่งในนั้นนะฮะเด็กใหม่ครับผม
ว่ามันมีกฎระเบียบอะไรบ้าง

ห้ามพนักงานเนี่ยขึ้นไปชั้นสี่โดยพลการโดยไม่ได้รับอนุญาต

สามารถขึ้นไปได้แต่ต้องจำนวนคนต้องสามหรือสี่คนขึ้นไป

พี่แจ๊คณตอนนั้นเรารู้ไหมว่าชั้นสี่มันมีอะไร
ผมไม่รู้ฮะผมคิดว่าชั้นสี่น่ะได้รู้คร่าวๆว่าเป็นห้องเก็บของ ครับผม

ส่วนกฎข้อที่สองนี่เอ๊ะมากกว่าครับพี่แจ๊ค
กฎข้อที่สองคือถ้าเราทำงานที่ตรงบาร์เคาน์เตอร์เนี่ย ถ้ามีสาวชุดแดง จากชั้นสี่
มาสั่งพวกเมนูเครื่องดื่มอย่างเงี้ยให้ไปส่งชั้นสี่เนี่ย

เด็กเก่าเนี่ยต้องรวมหัวแกล้งผมแน่นอนเลย

ผมก็เลยคิดว่าเฮ้ยอำแน่นอนไม่มีอะไรหรอก
พอผมทำงานได้ไปประมาณสักเดือนหนึ่ง

ด้วยความที่ลูกค้าเยอะแล้วโต๊ะ
โต๊ะที่รับรองลูกค้าเนี่ยมันเต็มมันเยอะมาก
พี่ผู้จัดการก็เลยต้องใช้พวกผม
แล้วก็พวกน้องพี่ที่เป็นพนักงานด้วยกัน

เพื่อที่จะไปยกพวกเก้าอี้โต๊ะลงมา
ผมและเพื่อนก็เดินตามพี่ผู้จัดการขึ้นไป
ครั้งแรกที่ผมขึ้นไปชั้นสี่นะครับพี่แจ๊ค
พอไปถึงชั้นสี่ปุ๊บผมขออธิบายถึงห้องนี้ก่อน

ที่สามารถเลี้ยวเข้าไปดูแต่ละห้องแต่ละห้องแต่ละห้องแต่ละชั้นได้

ด้วยความที่ชั้นหนึ่งและชั้นสามเนี่ย

ผับอะฮะมันก็เป็นไฟวิบวับวิบวับ
ใช่ใช่ครับผมแต่พอขึ้นชั้นสี่

ใช่ฮะมันแยกออกมาแบบแยกโซนออกมาเลยครับพี่แจ๊ค

สังเกตทางเข้านะครับพี่แจ๊ค
มันจะเป็นห้องที่โดนล็อกปิดตายด้วยโซ่
แล้วก็มีแม่กุญแจขนาดใหญ่ล็อกอยู่

มันจะมีจามอัคระแห้ง เจิมอยู่ครับผม

จะเป็นผ้ายันท้าเวสวรรณแปะอยู่ใช่

เอาแล้วพี่ผู้จัดการต้องแกล้งผมแน่นอนเลย ยังคิดที่ยังคิดว่าเขาอำอยู่ครับผม แต่ที่เอ๊ะมากที่สุดนะครับผม ก่อนทางเข้าเนี่ยหลังผมเนี่ยมันจะเป็นตรงข้ามเนี่ยมันจะเป็นเหมือนโต๊ะเส้นไหว้สักอย่างนึงครับ ยังคิดว่าเขาอำ
โดยจะมีเครื่องเส้น มีธูปหนึ่งดอกจุดอยู่ มีเหล้า ขวดแก้วเล็กๆฮะที่เขาใส่ไว้ใช่ฮะแล้วก็ที่เซอร์ไพรส์ผมที่สุดคือเป็นตุ๊กตานางรำอย่างนี้ฮะ เป็นตุ๊กตานางรำตัวใหญ่ ประมาณสามนิ้วประมาณสามนิ้วครับผมได้ประมาณสามนิ้วตะเบะอยู่
ใส่ชุดสีแดง แล้วก็ผมยาวสลวย ผมด้วยความที่ ผับแห่งนั้นเป็นผับที่มีชื่อมากนะฮะในสมัยนั้น แล้วคนทุกคนน่ะ จะมาใช้บริการ ผมก็
คิดว่าเฮ้ยทำไม มันในในผับอย่างนี้มันถึงมีเครื่องเซ่นไหว้วางไว้อยู่ตรงนี้ อะผมก็อะคงไม่มีอะไรหรอก พี่ผู้จัดการแกก็เปิดประตูเข้าไป ผมก็สำรวจห้องเป็นห้องโล่งๆที่เก็บของ สัมภาระอะไรทุกอย่างพวกโต๊ะพวกผมก็ อืม อืม
เก็บ ยกโต๊ะยกอะไรลงไปข้างล่างตามจำนวนที่พี่ผู้จัดการต้องการครับผม พอทุกอย่างเสร็จแล้วพี่ผู้จัดการก็เลย
หันมาคุยกับพวกน้องๆว่า เนี่ยพี่ต้องการอาสาสมัครขึ้นไปสักสองคน ไปเป็นเพื่อนพี่หน่อยดิ ผมก็เลยแย้งพี่ไปว่าเอ้าพี่ไปคนเดียวก็ได้นี่ผมต้องทำงานต่อ ไม่ได้พี่ไปคนเดียว อืม อืม
ไม่ได้ ครับผมพี่แจ๊ค ผมก็เลยด้วยความเป็นเด็กใหม่ ไฟแรงก็เลยอาสาเลยว่า อะเดี๋ยวผมไปด้วยแล้วก็จะมีน้องอีกคนหนึ่งตามไปด้วยครับผม ผมก็เลยเดินตามพี่ผู้จัดการขึ้นไปครับ พอไปถึงประมาณชั้นสาม แกอยู่
แล้วแกก็หันมาคุยกับผมว่า ไอ้โต้ ผมก็เลยอะไรพี่ แกกลัวผีป่ะ เนี่ยยิงคำถามผม คำแรก ผมคิดในใจ ว่า จะมาไม้ไหนเนี่ยจะ แกล้งผมไม้ไหนเนี่ย ครับผมผมก็เลยบอกด้วยความที่ หอพักสุดซอยของผม ผมเจอพี่สาวคนสวยอยู่แล้ว ผอืม เออ เออเออ เออ เออ ครับ ครับอืมมก็เลยเป็นเรื่องปกติพี่ผมบอกพี่ผมไม่กลัว แต่น้องอีกคนที่เดินไปก็อ้ำอ้ำอึ้งเพราะว่าเขาเป็นเด็กเก่าที่ ทำงาน อ่า อืม
นี้มาแล้วครับ แล้วก็เดินขึ้นไปขึ้นข้างบนปุ๊บชั้นสี่ปุ๊บผมยืนอยู่ข้างหลังพี่ผู้จัดการ ก็อยู่ตรงกับโต๊ะเครื่องเส้นนะครับผม แล้วก็พี่ผู้จัดการแกกำลังจะล็อกห้องปุ๊บปุ๊บกำลังจะทำอะไรอยู่ ครับ อืมครับ

หาผมอีกทีหนึ่ง ไม่กลัวจริงนะ ผมก็เลยบอกโหพี่ผมไม่กลัวถ้ามีจริงนะ ออกมาให้ผมเจอได้เลย ผมขอเลขแล้วกันงวดนี้มันใกล้อ่า ครับ อ่า
แล้ว ผมท้าทายเลยฮะ โดยที่ผมสังเกตไอ้น้องที่ยืนรออยู่ฝั่งตรงข้ามเนี่ย หน้าแม่งถอดสีแล้วนะพี่ ด้วยความที่เราใหม่เราไม่รู้ว่ามันมีอะไรเกิดขึ้น สักระยะหนึ่งอะพี่แจ็ค ผมได้ยินเสียงดัง อย่างนั้นเลย ครับ
ผู้จัดการและน้องหัน หันตามไปเสียงฮะมัน เป็นโต๊ะเครื่องเส้นใช่ไหมครับ โต๊ะเครื่องเส้นเนี่ยตุ๊กตานางรำฮะมันหมุน ใช่ฮะ ผมก็มอง ต่อ หน้าต่อตาผมผมเห็นกับตาเลยฮะผมมองอยู่แบบนี้ สักพักหนึ่งตุ๊กตานางรำหันชึดหยุดมา ที่ผม ผมคิดในใจอ่า ครับ อ่าเฮ้ย ต่อหน้าต่อตาเลยเห รอเออ เออ ว่าเนี่ยพี่เขาแกล้งผมแล้ว ใช่ เอฟเฟกต์ผมคิดโห พี่ คิดว่าเขาวางเอฟเฟกต์ไว้เห รอ เมื่อ ยี่สิบกว่าปีที่แล้ว
พี่เขาอะโหสุดยอดอะ ผมคิดในใจ แล้วตุ๊กตานางรำนั้นก็เหมือนผมหันซ้าย มันก็จะหันซ้ายตามผม หันขวาก็หันขวาตามผม ผมกำลังจะไปถามพี่จัดการพี่เล่นอะไรอะ เออ เออ
พี่ผู้จัดการกับน้องที่มาด้วยกัน วิ่งลงไปแล้ว ปล่อยให้ผมยืนโง่ๆคนเดียวในชั้นสี่ โดยผม จ้องตานางรำ โดยที่นางรำเหมือนเหมือนสบตาผมแล้วหันซ้ายหันขวาตามผม ผมก็เอ้ยแกล้งอะไรวะตอนนั้นคือผมคิดว่าผมโดนแกล้งไม่ได้คิดว่าผมเจอสิ่งลี้ลับอะไปแล้ว ไรเนี่ยครับผม ผมก็เลยเดินลงไป ด้วยความสงสัยผมยังแบบแอบมองขึ้นมาข้างบน
ผมยังเห็นตุ๊กตานางรำน่ะยืนจ้องหน้าผมแบบ ขึ้นมาอย่างเงี้ย ใช่ครับพี่แจ๊ค แต่ที่แปลกใจนะครับพี่แจ๊คพอมองเสยขึ้นไปข้างบนน่ะ ห้องที่เป็นห้องมืดๆที่ผมเห็นครั้งแรกใช่ไหมฮะ มันเหมือนมันเปิดไฟดิสโก้เทคดังวืบ เฮ้ย
แล้วโหพี่ผู้จัดการมันสุดยอดเลยอะ แกล้งเราได้ขนาดนี้เลยเหรอวะ ผมเอ๊ะ

ผมโมโห ถามแล้วแล้วตลกในใจด้วยว่า พี่จะแกล้งผมทำไมผมผมไม่กลัวหรอกเรื่องแค่นี้ผมเดินลงไปข้างล่างไปเจอพี่ที่ ไปเจอพี่ผู้จัดการที่เคาน์เตอร์ครับผม แต่ตอนนั้นอะผมสังเกตหน้าพี่เขาอะพี่เขาหน้าถอดสีนะพี่แจ๊ค มันเหมือนเขาเจอเหตุการณ์อะไรแบบหนักมาฮะ ผมก็เลยจะบอกพี่พี่แเออ เออ ครับ อืม อืม อืม กล้งอะไรผมเนี่ย เขาตบไหล่ผมเบาๆว่า ไอ้โต้ เดี๋ยวพี่จะเล่าให้ฟัง
แล้วกัน วันนี้ไม่สะดวก ขอเป็นวันใหม่แล้วกัน ใช่ครับ ด้วยความที่เราก็อืม อ่าโอเคเล่าก็เล่า เราไม่ได้สนใจอะไรนะฮะนึกว่าแกล้งจะแกล้งกูอะไรอีกวะอะไรประมาณนี้ครับพี่แจ๊ค ก็เลยผ่านไปสามวัน อืม เดี๋ยววันหลังเล่า อ่า ครับ
จะตัดมาพักเป็นพักที่ผู้จัดการเล่าให้ผมฟังแล้วนะครับว่าวันนั้นพี่ผู้จัดการเรียกตัวผมไปที่ห้อง เอาแล้ว ครับ
ผมผิดอะไรอะผมก็เลยไปครับผมมีพี่ผู้จัดการกับเจ้าของร้านนั่งอยู่ด้วยกันสองคน แกก็เลยว่าเป็นยังไงบ้างมึงอะมึงมาวันแรกมึงก็เจอดีเลยนะ ผมบอกเจอดีอะไรพี่ เอ้าวันนั้นไม่เห็นแล้วตุ๊กตานางรำที่มันหมุนนะ ผมบอกพี่พี่น่ะแกล้งผม กูจะแกล้งมึงยังไงอะทำยังไงมันเป็นตุ๊กตาปูนปั้น อืม อ่า ใช่ มันไม่มีอะไรเลย ผมก็บอกแล้วมันมีอะไรอะพี่

ลาไปเช็คสต็อกก่อนแป๊บนึง โอเคพี่เขาก็เลยขอตัวไปเช็คสต็อก พอเช็คสต็อกถึงประมาณสัก ตีสองกว่าๆฮะก็เดินกลับมาก็เอ๊ะ น้องหายไป ด้วยความที่ ด้วยความสนิทฮะจะไปไหนมาไหนคนนี้ต้องบอกก่อนว่าลาป่วยขาดอะไรเขาต้องบอก
พี่เขาก่อน แล้วช่วงนั้นก็คือว่า เอ๊ะไปไหนวะ ก็เลยเอะใจตรงเคาน์เตอร์ฮะมันจะมีบิล บิลที่ถ้ามีห้องหนึ่งชั้นหนึ่งชั้นสองชั้นสามเขาสั่งอะไรมันก็จะมาเสียบตรงนี้ ใช่ฮะพี่เขามาเอ๊ะเพราะว่าเขาเก็บบิล อ่า อ่าใช่ใช่ใช่
ไปหมดแล้ว มันมีบิลเหลืออีกบิลหนึ่ง เขาก็เลยเก็บบิลนี้ขึ้นมาดู ในบิลเขียนว่า ชั้นสี่ พี่สาวชุดแดง สั่งตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ดอย่างนี้เฮ้ยด้วยความเอ๊ะเฮ้ยชั้นสี่เนี่ยเป็นห้องเก็บของนะที่ที่รู้โดยโดยข้าวเนี่ยที่เจ้าของร้านบอก แครับ อืม เออ อ่า อ่า ครับ กก็เลยเอาบิลเนี้ยไปถามหัวหน้าพ่อครัวครับถามว่า เนี่ยเห็นน้องเขา
มาสั่งไหม พอเขายื่นบินไปเออน้องเขามาสั่งจริง ๆชั้นสี่ พี่สาวชุดแดง พี่หัวหน้าพ่อครัวบอกเฮ้ย ไปชั้นไปชั้นสี่ได้ไง เพราะว่าแกเป็นคนเก่าคนแก่ที่อยู่ในร้านนี้มานาน ในบิลเขียนว่า อ่า เออ อ่า

เขาเหมือนคุยกับใครอยู่คนเดียว พงก ใช่ฮะ แบบ เหมือน อยู่ในเคาน์เตอร์เหมือนพงกพงกพงกแล้วก็จดจดบิล จดบิลเสร็จแล้วก็เสียบแล้วก็เดินเข้าไปเอาของมาแล้วก็เดินเดินเดินขึ้นไปชั้นหนึ่งชั้นสองชั้นสามชั้นสี่ ใช่ฮะ อาหารใช่ครับยกไปคนเดียวด้วยความที่ห้องชั้นสี่เป็นห้องที่ปิดตานะพี่แจ๊ค แเฮ้ยหมายถึงว่าเอาของ ขึ้นไปเสิร์ฟเห รอ เออของก็จะมีพวกเครื่องดื่ม อาหารอืม ต่ในกล้องวงจรปิดน้องเขาสามารถเข้าไปได้แบบสะดวกสบายมาก อืม
พลิกหลังแล้วก็เดินเข้าไปข้างใน แล้วก็ดูกล้องวงจรปิดเนี่ยน้องเขายังไม่ออกเข้ามาเลย ตอนนั้น
พี่ผู้จัดการแกก็ได้รวบรวมสมาชิกที่อยู่ในตอนนั้นนะครับผมรวบรวมขึ้นไป พาน้องที่ชั้นสี่ ทุกคนก็ขึ้นไปชั้นสี่ปุ๊บพอเปิดประตูไปปุ๊บเจอน้องผู้ช่วยครับ นอนสลบอยู่ตรงหน้าประตู แล้วก็ ประมาณแบบว่าพูดอยู่ในลำคอแบบเหมือนเพ้อกู แล้วกูแล้วกูแล้วทุกคนก็ปฐมอืม ครับ เฮ้ย อ่า อ่าพยาบาล แล้วก็ส่งตัวน้องเข้าไป ครับ
โรงพยาบาลหมอก็เลยให้แอดมิดเขาวินิจฉัยว่าน้องเขาพักผ่อนไม่เพียงพอ ทิ้งความสงสัยให้พี่ผู้จัดการมาก ด้วยความที่สนิทกันตื่นเช้ามาเนี่ยแกก็เลยไปเยี่ยม เอากระเช้าไปเยี่ยมทุกอย่าง ก็พอไปเจอน้อง ก็เลยยิงคำถามเลยว่าเมื่อคืนนี้เจออะไร แต่สีหน้าของน้องเขาแบบเปลี่ยนสีเลยนะฮะ เอืม อา ครับ อืม ครับ ขาบอกว่าพี่ตอนที่พี่ไป
ผมก็นั่งทำเช็คบิลเช็คอะไรไปเรื่อยๆอะครับผม พอเช็คบิลสักพักหนึ่งได้ยินเสียงดัง แต๊กแต๊กแต๊กแต๊ก เขาก็เลยเงยหน้าขึ้นมา เขาเห็นพี่ผู้ผู้หญิงชุดแดงเดินมาหาเขา ชุดแดงใช่ ครับผม เดิน ลงมาเลยครับ อ่า อ่า เป็นผู้หญิงชุดแดง เดินลงบันได มา
ผมเดินมาบอกน้อง เนี่ยพี่มาจากชั้นสี่นะ พอดีมีลูกค้า วี ไอ พี อยู่ข้างบน ช่วยเอาของไปเสิร์ฟได้ไหมห้องนี้ เนี่ย ถ้าน้องเสิร์ฟดีนะเดี๋ยวพี่จะให้ทิป หนึ่งพัน บาทพี่ยี่สิบปีก่อนทิป หนึ่งพัน นี่เยอะมากเลยนะฮะ ก็เลยบอกว่าแกก็เขียนบิลว่าสั่ง ออ่า อ่า เยอะมากเยอะมากเยอะมาก ย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้ปุ๊บด้วยความที่ถ้าห้องไหนเขาสั่งเขาจะเขียนว่าเป็นพี่คนนี้ พี อาร์ คนนี้คนนี้
เพื่อที่เขาจะได้ค่าคอมของร้านนะครับผมกำลังจะหันหน้ามาถาม
ว่าพี่ พี่เขาหายไปแล้ว ก็เลยเขียนว่าเป็นพี่สาวชุดแดงชั้นสี่ ครับผมพอเขียนเสร็จเรียบร้อยไปยื่นให้พ่อครัวจัดของเรียบร้อยตัวเองก็เดินขึ้นไปข้างบน เดินขึ้นไปข้างบนปุ๊บปุ๊บปุ๊บแต่พอถึงข้างบนปุ๊บมันเหมือนประตูเปิดต้อนรับเขาอยู่แล้วอะครับผม น้องเขาก็เข้าอืม ครับ อ่า ไปข้างใน พี่
คิดถึงสภาพห้องคาราโอเกะสมัยก่อนฮะยี่แซ่บแต่มันเป็นห้อง วี ไอ พี จะเป็นโซฟาสีแดง แล้วก็มีไฟ
ครับผม พอสังเกตเข้าไปข้างในเนี่ยจะเห็นพี่สาวชุดแดงนั่งอยู่กับพี่ผู้ชายคนหนึ่งแต่ปกติ มี ลูกค้าด้วยครับผม ด้วยความที่ เออ ถ้าลูกค้ามา entertain อย่างเงี้ยฮะมันต้องมีแบบการเจรจามีการร้องเพลงบ้าง มีลูกค้าด้วยเห รอเออ
สองคนนี้นั่งเงียบ นั่งมองหน้ากันเหมือนเหมือนคู่รักที่แบบไม่ต้องพูดอะไรกันนะฮะ สบตากัน พี่เขาก็เลยทำหน้าที่เสิร์ฟอาหารไป น้องเขาเสิร์ฟอาหารไป ชงเหล้าปุ๊บปุ๊บพี่สาวชุดแดงแกก็ยังหันมาคุยกับน้องด้วยนะฮะว่า ถ้าบริอืม

ประตูเหมือนมีคนเดินเข้ามาเป็นผู้ชายคนหนึ่ง ใส่ชุดสีดำเดินเข้ามาหน้าตาแบบโกรธโกรธใครมาฮะ เข้ามาแล้วก็โวยวายโวยวายโวยวายใส่พี่ผู้หญิงชุดแดงแล้วพี่ผู้ชายบอกว่าจับใจความได้ประมาณมึงมาแย่งผู้หญิงกูทำไมเนี่ย
ผู้หญิงคนนี้กูดิวมาตั้งนานแล้วนะมึงมาแย่งกูได้ยังไง อะก็เถียงเถียงกันประมาณเนี่ยฮะ ผู้ชายคนนั้นสักพักผู้ชายคนนั้นหยิบปืนมา
แล้วก็ ยิงผู้หญิง ชุดแดงแล้วก็พี่ผู้ชายคนนั้น ยิงปูมปูมเสร็จตอนนั้นน้องผู้ช่วยก็สตันเลยครับพี่เฮ้ย กูเจออะไรเนี่ย แล้วผู้ชายคนนั้นก็หันมามองน้อง น้องผู้ช่วยอะครับผม แล้วก็ยิ้มให้แล้วก็ปืนแล้วก็ยิงตัวเองตายปุ้ม เอออุ้ยครับ อ่า นึกสภาพถ้าเป็นเราเป็นเด็กพนักงาน เสิร์ฟ แล้วไปเจอเหตุการณ์อย่างนั้น น่ะ เออ โอ้ โห ใช่ ผมช็อกอะพี่แจ๊ค แต่ที่ตามมาน่ากลัวกว่าพี่แจ๊คจาก ครับ
ไฟที่วิบวับวิบวับมันเป็นห้องมืดๆอยู่ดีมันห้องมันปิดไฟปุ๊บไม่มีอะไรเลย น้องเขาว่าเฮ้ยเจออะไรเนี่ย สักพักน้องผู้ช่วยแกด้วยความที่เป็นเด็กเสิร์ฟเนี่ยเขาจะมีไฟฉาย ติดตัวฮะเพราะว่ามันเป็นสถานที่ดูอ่าอ่า อ่าใช่ใช่ใช่ใช่
เขาก็ใช้ไฟฉายขนาดเล็กเนี่ยก็ส่องดูพี่แจ็คครับ บรรยากาศ
เนี่ยนี่คำแก่คำผม
สักพักหนึ่งพี่แจ๊คมันได้ยินเสียงเสียงเดิมดังแตก แตก แตก ใช่รองเท้าส้นสูง เดินมาจากข้างหลัง ใช่ครับพี่แจ๊คเดินมาปุ๊บแล้วมาหยุดตรงข้างหลังพี่ไอ้น้องเขา เออ เสียงรองเท้า เออ

ก็มาเจอน้องเขา ครับผม. โอ้โห
พอผมได้ยินอย่างนั้นปุ๊บ ใช่ฮะเรื่องที่เล่าให้ฟังผมว่าเฮ้ย ตัวผมเจอเหรอ ตุ๊กตานางรำด้วยความที่วันนั้นมี นี่คือเรื่องที่เขาเล่าให้ฟังนะ
พี่เจ้าของร้านอยู่ด้วย แกก็เลยเสริมขึ้นมาว่า เดี๋ยวพี่จะเล่าให้ฟังแล้วกันว่ามันเหตุเกิดในชั้นสี่มีอะไรบ้าง ย้อนไปสักหกปีก่อน สมัยก่อนมันจะเป็นคาราโอเกะที่มันเป็นแบบว่า รองรับพวกแขก วี ไอ พี พวกนักการเมือง พวกพวกมี ครับ อืม ครับ
พวกนักการเมืองมันจะมีสองขั้วที่มาชอบเหมือนกัน ก็เลยแบบเหมือนมาแย่งกันค่ะคนนี้ แล้ววันหนึ่งอะพี่คนนี้ได้ไปต้อนรับ พี่คนหนึ่งอยู่ แล้ว พี่พี่คนหนึ่งมามาถามหา ชนกันใช่ฮะแล้วไม่เจอบอกว่าเอ้าเราไปไหน เราบอกว่าไปต้อนรับคนนครับ อืม อืม รถไฟชน กัน อืมี้คนนี้คนนี้อยู่ไม่พอใจครับพี่ ก็เลยเดินื เติม ตามน้องไอ้ พี่ชุดแดงขึ้นไป แล้วก็ โวยวายโวยวายแล้วก็เกิด อ ม ครับ

เขาต้องเอาของเซ่นไหว้ไปไหว้พี่ชุดแดงทุกครั้งทุกครั้ง เพราะว่าเหมือนไหว้พี่เขาแล้ว กิจการร้านดีขึ้น ลูกไอ้ลูกค้าเยอะขึ้น เขาก็เริ่มต้องการตัวแทนพี่แจ็ค ตัวแทน นั่นก็ คือตัวผมเอง ครับผม ผมก็เลยรับหน้าที่ในสี่เดือนนั้น ผมได้เอาของเซ่นไหว้ไปให้ ขอ อืมอืมอืม อืมอืม อืมอืมอืม ครับ อืม ครับ

ไปคนเดียว ต้อง มีคนขึ้นไปด้วยไม่ต่ำกว่าสามคน โอ้โห เออผับเนี้ยสถานที่อย่างเนี้ยเปิดบริการอยู่นานไหมครับกว่าจะปิดตัวลง เป็น สิบปีก็ไม่รู้เหมือน กันว่าตลอดระยะเวลาสิบปีเนี่ย ยังอยู่หรือ เปล่าก็ไม่รู้ ทุกวันนี้ไม่ไม่มีละ ใช่ครับพี่ แจ๊ค ใช่ครับ ครับผม โอ้เกือบสิบปีฮะ พี่แจ๊คใช่ครับจะมีใครเจอบ้าง อย่าง ใช่ใช่ครับผม ล่าสุดเนี่ยผมถามเพื่อนน้องที่ทำงาน ที่นี่เนี่ยด้วยกันแต่น้องเขาจะทำงานเกือบสี่ปีครับ ผมทำแค่แป๊บๆสี่เดือน ก็เลย ครับ อืมอืม ครับ

ทำอะไรซ้ำๆเดิมๆอยู่แบบนั้นน่ะ พยายามทำให้เห็นว่าเนี่ยเขาเขาตายยังไงมันเกิดอะไรขึ้นกับเขาแล้วเขาต้องอยู่อย่างนั้นน่ะอีกนานขนาดไหนก็ไม่รู้ ทุกวันนี้มันผ่านมาเป็นหลายปี ยี่สิบปี ใช่ครับครับ ใช่ครับ น่าจะรวมสามสิบปีแล้วครับพี่ สามสิบ ปีใช่ครับ ประมาณสามสิบ ปี ต่อให้การเวลาเปลี่ยนไปแต่สถานที่นั้นมันอาจจะตึกนั้นมันอาจจะยังอยู่ แต่มันอาจจะแปรเปลี่ยนเป็นอย่างอื่นแต่เรื่องของดวงจิตดวงวิญครับผม